รู้ว่าที่หน้าโรงพักแห่งนี้เขามีการจัดแสดงแบบว่าแม่ไม้มวยไทย
รำโชว์ฝีมือมวยหรือเปล่านะผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อออกลีลาแม่ไม้มวยไทย
ตั้งแต่หน้าโรงพักยันห้องขังเลยจ้ะเออคุณผู้ชมไปดูนะครับ
เพราะนี่คุณผู้ชายคนนี้มารำมวยอยู่หน้าโรงพักตำรวจเนี่ยไปนำตัวมาหน้าโรงพักในข้อหายาเสพติด
นะฮะรำมวยอย่างเดียวนะแต่ว่าอย่าแม่ไม้มวยไทยมาใส่ตำรวจนะ
ทีนี้ครับพอรำแบบนี้นะคุณหลังจากนั้นเขาก็ยอมให้ควบคุมตัวเป็น
อย่างดีแล้วก็ควบคุมตัวเข้าห้องขังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
และหลังจากนั้นกลายเป็นมวยกรงแล้วนี่ครับไปดูคลิปมวยกรงกันหน่อยนะฮะ หนุมานแผงสอง ไป เสือดาว เสือดาวพ่อเออ เออ อืม หักเขา
โอ้โหนี่นะนักมวยเก่าจริงนะคุณนะแต่เขาอยู่ในสภาพของ
เมายาเสพติดอยู่นะครับตำรวจควบคุมตัวไว้ก่อนนะ ค่ะ